อีกเรื่องหนึ่งนะครับใครที่ เข้าโรงพยาบาลแน่นอนละป่วยก็ต้องเครียดถูกไหม ค่ะ ถูกต้องคือผู้ป่วยเนี่ยเขาจะมีความเครียดอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเป็นผู้ป่วยจิตเวชหรือจิตแพทย์ เนี่ยนะเขาก็จะต้องอยากได้รับการดูแลเป็นอย่างดีถูกไหม คุณ อืม โอ้ ใช่
แล้วทีนี้เขาก็เครียดหนักเพราะว่าเขาบอกว่าญาติไม่มาเยี่ยมเขา
ก็เลยทำให้แอบหนีขึ้นไปบนดาดฟ้าโรงพยาบาลชั้นแปด
เพื่อที่จะกระโดดฆ่าตัวตาย
โชคยังดีนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งเหตุก็เลยรีบเข้าไปตรวจสอบค่ะ
เหตุเนี่ยเกิดที่อาคารสาธารณสุขหนึ่งร้อยปีโรงพยาบาลนครปฐมนะคะบนชั้นแปดที่เป็นดาดฟ้าพบกับนายสมนามสมมุตินะ
อายุห้าสิบห้าปีค่ะเป็นผู้ป่วยแผนกจิตเวทนี่แหละค่ะ
ยืนอยู่ชิดกับมุมตึกเลย มือขวานะคะถือมีดค่ะ
กำมีดเอาไว้แน่นเลยนะคะแพทย์และพยาบาลพยายามเกลี้ยกล่อมพยายามพูดอยู่ห่าง
เพราะกลัวว่าจะเกิดอาการเครียดแล้วกระโดดลงมาจากตึกจากอาคารได้ก็เลยมีการนำเครื่องมือถุงลมมาวางไว้
ตรงจุดที่คาดว่าเดี๋ยวอาจจะกระโดดลงไปแล้วจะพลัดตกลงไปได้ครับ
และตำรวจก็เลยรีบขึ้นไปเจรจาด้วยพอในสมเห็นตำรวจขยับขึ้นไปอุ้ย
ตกใจค่ะรีบถอยตัวเองขยับตัวเนี่ยขึ้นไปนั่งอยู่บนขอบปูนของตึก
ขอบปูนตรงนี้ ตกใจไงตำรวจขึ้นมาแล้วก็มีท่าทีที่ค่อนข้างหวาดระแวงคนอื่น หวาดเสียว
จะกระโดดลงไปหลายครั้งทำท่าอยู่แบบนั้นนะคะตำรวจนะคะใช้เวลาเกลี้ยกล่อมเจรจากันนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ครับจนสุดท้ายนายสมสงบสติลงแล้วก็มีการหลอกล่อให้ลงมาจากขอปูนได้สำเร็จค่ะ
ครับจังหวะที่นายสมเผลอตำรวจเข้าควบคุมตัวชาร์จตัวเอาไว้เลยปลอดภัยนะคะอืม
สอบถามไปถึงเพื่อนผู้ป่วยหน่อยเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายสมมันมีอาการเครียดเครียดมากอย่างเห็นได้ชัดเลยเนื่องจากว่านำมีดพกออกมาลับ
แล้วก็นายสมนะได้โทรศัพท์ติดต่อครอบครัวด้วย
พอวางสายเสร็จบ่นเลยบ่นกับเพื่อนว่าไม่มีใครสนใจน้อยอกน้อยใจเครียด
ปล่อยให้ตายไปเลยดีไหมบอกงี้บอกกับเพื่อนอย่างนี้ หลังจากนั้นลงจากเตียงขึ้นไปเลยค่ะ ค่ะ
ดาดฟ้าชั้นแปดจะไปก่อเหตุดังกล่าวเนี่ยค่ะครับพยาบาลคนนึงเธอบอกว่า
ญาตินะคะได้นำตัวนายสมคนนี้เข้ามารักษาในโรงพยาบาลได้เพียงแค่สามวันเท่านั้น
แต่ว่าพยาบาลบอกว่าญาติไม่ค่อยได้มาเยี่ยมไม่ค่อยเห็นมีคนมาเยี่ยมจริง
เขาก็เลยอาจจะเกิดความเครียดเกิดอาการเครียดเพราะว่าไม่มีญาติมาหาน้อยอกน้อยใจ
จะไปกระโดดตึกฆ่าตัวตาย และตอนนี้พยาบาลบอกเลยว่านายสมเนี่ยต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิด
แล้วก็ได้มีการแจ้งไปกับญาติแล้วนะบอกว่าให้มาดูแลให้มาเยี่ยมอย่างสม่ำเสมอ
เพราะว่าจะได้ลดความเครียดไปในตัวด้วยอย่างที่บอกค่ะผู้ป่วยจิตเวทอะ
เขาต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้นครอบครัวหรือญาติที่นำเขามารักษาในโรงพยาบาล
ก็จะต้องดูแลเขาเป็นอย่างดีใส่ใจเขาเป็นห่วงเป็นใยเขาให้ความรักกับเขา
บางทีญาติคิดว่าถึงมือหมอแล้วและแค่สามวันเองอาจจะไม่ต้องไปดูแลก็ได้
แต่ว่าสภาพจิตใจเขาคือผิดปกตินะ ค่ะ ค่ะ กำลังใจเป็นสิ่ง สำคัญเนาะ